ไก่สุดรักสุดหวงพี่เฝ้าธนุถนอมน้องเนี่ย
โอ้โห ดุดลูกหลานเลย
คือถ้าคนเขาเลี้ยงสัตว์อะไรไว้สักตัวหนึ่งเนี่ย

ทีนี้ครับเขาอุ้มน้องไก่ชนตัวนี้อยู่ริมถนน

ไก่ชนกระโดดลงไปที่ถนนเจอรถจักรยานยนต์เหยียบจนตายนะฮะ
เขาร้องห่มร้องไห้เสียใจมากที่สิ่งที่เขารักเสียไป
เอาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

ลูกของเขานะฮะโอ้โหมันตายซะแล้วนะครับ
เหยียบทับนะครับที่ถนนเทพรัฐบางนาตรา
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เขาเล่าให้ทีมข่าวฟังทั้งน้ำตา
เล่าให้กู้ภัยฟังทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าเจ้าไก่ชนที่มันตายไปชื่อเจ้าองค์บาก
ซึ่งมีหลวงพ่อที่จังหวัดสุรินทร์ท่านเมตตาให้ผมมาเลี้ยง
และผมก็เลี้ยงดูเหมือนลูกเลยนะชนิดอยู่กินด้วยกัน
ไปไหนมาไหนไปด้วยกันถนอมดั่งดวงใจ
คือหัวใจของข้าเลยนี่พี่เขาบอกแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุผมอุ้มเจ้าองค์บากกลับจากแคมป์คนงาน

ระหว่างทางเจ้าองค์บากมันดิ้นนิดนึงแล้วมันก็เลยหลุดมือไป
มันกระโดดลงไปกลางถนนปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์มาพอดิบพอดีเลย
วิ่งมาทับเจ้าองค์บากตายคาที่เลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคุณใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนายสุพัฒน์เนี่ย
ปลอบใจนายสุพัฒน์นานแค่ไหนรู้ไหม
ที่เขานอนอะไรอยู่แบบนี้สามสิบนาทีครึ่งชั่วโมง
โอ้โห และทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยปลอบด้วยวิธีนี้ครับ
พี่สุพัฒน์เดี๋ยวพวกผมจะประสานไปทางเจ้าของฟาร์มไก่ชนในพื้นที่
เพื่อขอลูกไก่ชนตัวใหม่มาให้พี่สุพัฒน์เลี้ยงดูแทนเจ้าองค์บากเอาไหม
พี่สุพัฒน์บอกเอาสิเอาเอา

แล้วก็อุ้มร่างเจ้าองค์บากขึ้นรถกระบะที่กู้ภัยจัดให้

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปดูตอนเช้านี้
บอกว่าพี่สุพัฒน์จัดการกับเจ้าองค์บากยังไงบ้าง
ยังเสียใจอยู่ไหมเขายังเสียใจอยู่นะคุณ
เขายังโอ้โหเศร้าอยู่เลยซึม
ใช่ อืมนะฮะพี่สุพัฒน์เนี่ยพาเราไปดูหลุมที่ฝังเจ้าองค์บากไว้
ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านพักคนงานนะครับ
เขากล่าวด้วยความเสียใจบอกว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือนะ
พร้อมบอกว่าผมเนี่ยแค่อยากเลี้ยงไก่ชนแค่ตัว

ผมไม่มีครอบครัวผมก็เลยต้องหาอะไรมาดูแล
ผมอยากดูแลไก่ชนให้เหมือนลูกเลยนะครับ
โดยปกติผมจะขังไก่ชนเหลือเจ้าองค์บากไว้ในสุ่ม

เพื่อกลับมาดูแลน้องไก่ชนน้ององค์บากของผม
หากวันไหนกลับมาก็จะรีบปล่อยให้เขาเดินเล่นนะ

มันเป็นความรักความผูกพันเขาบอกแบบนี้
ใครไม่เคยเลี้ยงไม่รู้หรอกว่าผมรักเขาขนาดไหนนะฮะ
ก่อนหน้านั้นผมนำไก่ชนมาเลี้ยงสองตัว
ตัวแรกชื่อว่าแจ้เพิ่งจะถูกสุนัขกัดตาย
ฝังอยู่บริเวณใกล้ที่พักคนงานเหมือนกัน
ส่วนเจ้าองค์บากเป็นเหมือนลูกรักตัวที่สอง
เอาไปไหนตลอดเวลาและไม่เคยเอาไปตีกินเงินเลย
เพราะสงสารเขาได้แต่ตีซ้อมพอเป็นพิธีเท่านั้น
กลัวเขาเจ็บฮะมีคนมาขอซื้อหลักหมื่นก็ไม่ขาย
เพราะผมรักเจ้าองค์บากมาก
องค์บากเป็นไก่ชนสายพันธุ์พม่าเหลืองเทาด้วยนะคุณนะ
นิสัยชอบดื้อแต่เวลาเรียกก็จะมาหา
ทำให้รักมันมากทีนี้ได้เห็นแต่สุ่มไก่

ใช่ นะฮะพี่สุพัฒน์บอกนะฮะ

ผมไปทำงานผมขังไว้แล้วเอาก้อนหินทับ

หมามันมากัดเงินไอ้ตัวพระเอกของผมผมเอามาสองตัว

แล้วตัวนี้เป็นตัวที่

แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราบอกข่าวดีไป
เพราะเมื่อคืนทางพี่กู้ภัยเขาสัญญิงสัญญากันไว้แล้วใช่ไหม

เอาลูกไก่มาให้นายสุพัฒน์เลี้ยง
ปรากฏว่านายธนากรสอนศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่

ตอนนี้ขับรถเดินทางไปยังโกเซมฟาร์ม
มังกรแดนใต้ตั้งอยู่ในเขตอำเภอบรามบุรี

แล้วก็เพื่อจะนำลูกไก่ชนสายพันธุ์ไทยพม่า
มาให้นายสุพัฒน์ได้เลี้ยงคุณ
โดยลูกไก่ชนจะมาถึงช่วงเย็นวันนี้
เพราะทีมข่าวของเราบอกคุณสุพัฒน์ไป

ฝากขอบคุณเจ้าของฟาร์มไก่ผ่านผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
นี่ยกมือไหว้เลยแล้วขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ขอบคุณทุกคนด้วยยกมือไหว้หลายครั้งเลยนะฮะ
โอ้ก็ของรักของห่วงแล้วคุณนะ ใช่ค่ะ